คราวนี้ผมพาไปดูเรื่องของ

ตัวเลขเสริมมงคลปีกระต่ายทองครับ
เลขไหนเหมาะกับอาชีพอะไร

ก็คือวิธีการเสริมดวงด้วยตัวเลข
เราอาจจะเอาตัวเลขตัวนี้ค่ะไปต่อท้ายในชื่อร้านของเรา
ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดีมากเลยนะคะ
ขอแนะนำเลยนะคะตัวเลขตัวแรกเลยนะคะคู่เลขคู่แรกเลยก็คือเลขสองสี่
เนี่ยเขาเรียกว่าจะมีพลังเมตตามหา

ก็คือหมายถึงว่าให้มีลูกค้าเข้ามา
ใช้บริการซื้อสินค้าของเราเรื่อย

เงินจำนวนมากค่ะถ้าสมมติว่า
ใครที่แบบขายของที่แบบว่าโอ้โห

หรือว่าถ้าใครที่แบบเป็นเทรดเดอร์

อันนี้คือสำหรับพวกคนที่ทำงานเป็นเซลล์
ฝ่ายขายเจ้าของธุรกิจใช่ไหมครับ

ขอแนะนำนะคะเป็นคู่เลขคู่แรกนะคะก็คือเป็นเลขหนึ่งสี่
ถ้าตามหลักโหรศาสตร์พม่า

ให้มีโอกาสประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่

สำหรับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพูด
หรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสาร

หน้าที่การงานของเราเจริญก้าวหน้า

สำหรับคนที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแข่งขัน

เขาเรียกว่าเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแข่งขัน
ให้เราเอาชนะคู่แข่งให้ได้

บิดดิ้งโอ้โหใช้เลขคู่นี้ถือว่าดีมาก